วิลาวันอภิญญาพงศ์นักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยเปิดเผย
สิ่งที่ยากที่สุดคือเรื่องภาษาอังกฤษนะครับ
เพราะมีคณะกรรมการถึงสิบคนที่เป็นผู้สัมภาษณ์
ส่วนตัวก็พอจะพูดภาษาอังกฤษได้
ซึ่งซึมซับมาจากการไปเล่นอาชีพแล้วก็เรียนรู้เองบ้างนะครับ
หลังจากนี้ต้องศึกษาเพิ่มเติมเพื่อให้ทักษะด้านนี้ดีขึ้น
และสามารถสู้กับคนอื่นเขาได้
วิลาวันยังบอกเหตุผลที่สมัครเข้าโครงการนี้ว่า
อยากลองหาประสบการณ์ใหม่ก่อนที่จะเลิกเล่น
เพราะเธอรักกีฬาวอเล็กบอลแม้จะเลิกเล่นก็ยังอยากอยู่ในวงการนี้นะครับ
ส่วนโครงการจะประกาศผู้ผ่านเข้ารอบแปดคนสุดท้าย
ในวันที่ สิบห้า กันยายนก่อนสัมภาษณ์รอบที่สองวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะครับ
เป็นความร่วมมือกันของสหพันธ์วอเล็กบอลแห่งเอเชีย

เพื่อพัฒนาโค้ดรุ่นใหม่ของทั้งสองทวีป
ซึ่งจะคัดเอาโค้ดทวีปละสี่คนรวมแปดคน
ไปเข้าร่วมกิจกรรมการอบรมที่ประเทศโซโลวีเนียในปีหน้านะครับ